คุณผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งที่โลกโซเชียลมีการแชร์เรื่องราวนะคะ
เด็กสาววัยสิบห้าปีถูกแฟนนุ่มทำร้ายร่างกาย
คือโดนทั้งแทงโดนทั้งฟันนะคะ
แล้วตัวเด็กสาวตั้งคันอยู่ด้วย
เรื่องราวนี้พอถูกแชร์ไปในโลกโซเชียลมีเดีย
ล่าสุดก็คือสามารถจับกลุ่มตัวแฟนนุ่มได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ผู้หญิงอายุ สิบห้า ปี แล้วก็ที่ตัวเนี่ยมีบาดแผลเต็มไปหมดเลย

ว่าเมืองอูทองสุพรรณบุรีโจโหด
ทำร้ายร่างกายแฟนสาวที่ท้องอยู่เดือนเศษแล้ว
กักขังตัวไว้ขอเงินค่าถ่ายห้าพันบาท
ถ้าไม่มีขอเป็นยาบ้านหนึ่งถุงแลกกับการปล่อยตัว
หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่จะรู้สึกอย่างไร
เมื่อลูกสาวโดนทำร้ายเกือบตายสองครั้ง
รอบแรกลูกโดนแทงด้วยมีดพกสั้น

โดนฟันต้นคอแล้วก็หลังกกหู
รัดคอเกือบตายจนต้องนอนโรงพยาบาล
รอบที่สองโดนดาบสามุไรกรีดใบหน้า

ลูกสาวยังโดนกักขังไว้อีกสองวัน

และเห็นร่องรอยบาดแผลตามร่างกายแบบนี้ไหมคะ
พอคนแชร์ภาพนี้ไปเนี่ย
ทางด้านเจ้าหน้าที่ทางด้านหน่วยงาน

คือนายสุภามาศกลมเกลี้ยงประหลัดฝ่ายปกครอง

ก็ให้ฝ่ายปกครองนำกำลังนำจับ
นายวีรชัยเพชรนิ่มหรือว่านายน็อต
ที่เป็นแฟนของสาววัยสิบห้าปีคนนี้
นายน็อตเนี่ยรับสารภาพด้วยนะคะ
บอกว่าที่ก่อเหตุลงมือทำร้ายแฟนสาว
เป็นเพราะว่าหลอนเขาเสพยาเสพติดหนักมากคุณผู้ชม
ซึ่งผู้เสียหายวัยสิบห้าปีก็บอกค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเคยไปอยู่กินกับนายน็อต
แล้วก็ขอร้องให้นายน็อตเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

ดูสิเอามีดมาฟันเอามากรีดหน้าซ้อมเธอ
แล้วก็เธอไปที่สถานีตำรวจภูทรอูทอง

มีการเชิญตัวเธอมาสอบปากคำ
หน้าเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพเมื่อวานนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งเธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้
เรียนหนังสืออยู่มสี่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภออูทอง

หยุดเรียนแล้วก็มาอยู่ที่บ้านของนายน็อต
พอสองสิงหาคมที่ผ่านมานายน็อตเสพยาบ้าจนหลอนค่ะ
แล้วก็ระแวงว่าตัวเธอจะพาผู้ชายใหม่เข้ามาที่บ้าน
น็อตเลยเอามีดแทงต้นคอแทงท้ายทอย
เบื้องต้นเธอก็ไปหาหมอมาเย็บมาเก้าเข็ม

จนวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ สิงหาคมเนี่ยนายน็อตมีอาการประสาทหลอน
ลงมือทำร้ายเธออีกนะคะแล้วก็ขังเอาไว้ในบ้าน
บอกให้แม่ของฝ่ายหญิงเอาเงินมาให้ ห้าพัน บาท
ถ้าแม่ไม่มีเงินมาให้ให้เอายาบ้ามาให้หนึ่งถุง
แล้วเดี๋ยวจะปล่อยตัวลูกสาวแม่กลับบ้าน
ฟังเสียงผู้เสียหายกับแม่ผู้เสียหายหน่อยนะคะ
เราเกลี้ยกล่อมเขาว่าเราเราจะกลับบ้านแล้วถ้าเรามีเงินเดี๋ยวเราจะโอนเงินคืนให้ ห้าพันบาทเอาเลขบัญชีมาก็คือวันที่สิบเก้าเราโดนแทงที่หลัง เย็บไปสองเข็มค่ะ แล้วก็ส่วนวันที่ยี่สิบ แทงที่แขน เย็บไปห้าเข็ม

แล้วก็ผู้บาดเจ็บก็เล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าพอกลับมาที่บ้านก็รู้ว่าเอ๊ะทำไมร่างกายแปลก
คือมีอาการมึนมึนศีรษะเวียนหัวก็เหมือนกับคนตั้งคันนะคะ
เธอก็เลยไปซื้อที่ตรวจคันมาตรวจ ปรากฏว่าเธอกำลังตั้งคันจริงๆ
แล้วพ่อของเธอเนี่ยนะพอรู้ว่าโอ้โหลูกสาวเนี่ยกำลังตั้งท้องแล้วโดนแบบนี้ด้วย
พ่อบอกเลยนะถ้าเกิดเจอหน้าในน็อตเนี่ยอยากจะต่อยเลย
ซึ่งทางด้านในน็อตเนี่ยนะคะก็บอกแบบนี้บอกกับตำรวจว่าผมไม่รู้จริง
ว่าแฟนผมกำลังท้องอยู่
ซึ่งทางตำรวจภูทรอ่างทองก็เตรียมที่จะแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ดำเนินคดีกับนายน็อตต่อไปนะคะ ครับ